วันนี้เป็นวันแรกนะคะที่ร่างพระราชบัญญัติควบคุมการขอทานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ประกาศใช้อย่างเป็นทางการ
ใช่ครับหลังจากไม่เคยมีการแก้ไขมาก่อนในรอบ เจ็ดสิบห้า ปีที่ผ่านมานะครับ
โดยสาระสำคัญคือมีการแยกขอทานกับผู้แสดงความสามารถทางดนตรี หรือวณิพกออกจากกันครับ
นายพุทธิพัฒน์เลิศชาวสิทธิอธิบดีกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือพม.
เปิดเผยว่าสาระสำคัญของพระราชบัญญัติควบคุมการขอทานพุทธศักราช สองพันห้า
ที่แตกต่างออกไปจากฉบับเดิมที่ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ นั้น
ก็คือมีการแยกผู้ทำการขอทานออกจากกลุ่มผู้แสดงความสามารถทางดนตรีหรือวณิพกออกจากกันอย่างชัดเจน
กฎหมายฉบับนี้จะบรรยัติไว้ให้ผู้ที่แสดงความสามารถแลกกับการขอทานแลกกับการขอเงินบอกว่าไม่มีความผิดตามพรบควบคุมการขอทานครับ
นอกจากนี้ยังมีการบรรยัติบทลงโทษของผู้ที่ขอทานและแสวงหาผลประโยชน์จากการขอทานที่เข้มข้นมากขึ้นด้วย
เรามีการ แยกผู้ทำการขอทานกับผู้แสดงความสามารถในที่สาธารณะจากกัน โดยเด็ดขาด
คือผู้ทำงานขอทานคือใช้ความใช้วาจาหรือกิริยาท่าทางเพื่อการ ให้ให้ให้คนเนี่ยบริจาคเงินด้วยความสงสารนี่ถือว่าผิดกฎหมาย แต่คนที่แสดงความสามารถในที่สาธารณะเนี่ยเพื่อให้คนบริจาคเนี่ยถือว่าไม่ผิดกฎหมาย
นั้นประเด็นสำคัญอยู่เรื่องนี้กับอีกอันหนึ่งการกำหนดโทษ ให้กับผู้ทำงานขอทานนะครับ
จะจำคุก ห้า ปี ปรับ ห้าหมื่น บาทนะครับ
มีทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด มาตราครับ และมีผลบังคับใช้วันนี้เป็นวันแรก โดยกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จะเร่งเดินหน้าสร้างความรู้ความเข้าใจกับประชาชนทั่วประเทศ โดยวันนี้ก็มีการจัดกิจกรรมรณรงค์ประชารัฐร่วมใจหยุดการขอทานขึ้นที่จังหวัดนครราชสีมาครับ โดยหลังจากนี้วันที่ สิบ สิงหาคม คณะกรรมการควบคุมการขอทานจะประชุมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อกำหนดกฎเกณฑ์ระเบียบและขั้นตอนการอนุญาตเข้ามาเล่นดนตรี
ของกลุ่มผู้แสดงความสามารถทางดนตรี หรือว่านิพกให้มีความชัดเจนอีกครั้ง เพื่อเป็นการขับเคลื่อนตามแผนปฏิบัติตามพรบควบคุมการขอทาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า อย่างเป็นระบบและได้ผลมากที่สุดครับ